เหนือจากกีฬาที่มีการชิงเหรียญทอง

ฟุตบอลชายนะครับเดินทางมาสู่นัดที่สามในรอบแรกนะครับ
ทีมชายไทยของเราวันนี้มีข่าวดีนะครับ
เพราะว่าจะมีผู้เล่นคนสำคัญจอมทัพอย่าง
วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเนี่ยน่าจะมีโอกาสนะครับลงสนามเพื่อเคาะสนิมก่อนที่จะเล่นในเกมสำคัญเจอกับเวียดนามในเกมสุดท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามได้นะครับจากรายงานความพร้อมทั้งหมด
ที่บอลจะแข่งขันในเวลาบ่ายสามจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ ทีมชาติไทยได้รับข่าวดีนะครับหลังจากที่วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกองกลางตัวหลักของทีมนั้นสามารถกลับมาลงซ้อมและพร้อมจะลงสนามแล้วนะครับ
ขณะที่ทีมชาติไทยในเกมเจอสิงคโปร์นั้นอากิระนิชิโนะยืนยันว่าไม่มีทางเลือกนอกจากเก็บสามคะแนนครับ
โดยอากิระนิชิโนะได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมที่สนามริซาลเมโมเรียล เน้นไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกายเป็นหลัก
กุนซือชาวญี่ปุ่นเปิดเผยว่าในเกมนี้จะได้วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญที่หายจากอาการบาดเจ็บ เช่นเดียวกับพีลาวัฒน์อัคธรรมที่ฟิตสมบูรณ์แล้ว
อย่างไรก็ตามต้องเช็คอาการของอานนท์อมรเลิศศักดิ์ที่ยังไม่สมบูรณ์ว่าจะสามารถลงสนามได้หรือไม่
ขณะที่เกมกับสิงคโปร์ยืนยันว่าไม่มีทางเลือก นอกจากเก็บ สาม คะแนน
ส่วนวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญก็พูดถึงโอกาสในการลงเล่นว่าต้องขึ้นอยู่กับโค้ชฟิตเนสว่าจะให้ลงเล่นเลยหรือไม่
นอกจากนี้ยังยืนยันว่าทีมชาติไทยจะพลาดในเกมที่เหลือไม่ได้อีกแล้ว
ก็ไม่ไม่ต่างกันมากหรอกครับเพราะว่าอย่างสองปีที่แล้วนัดแรกเราก็เหมือนว่าก็ทำทำไม่ดีเหมือนกันแหละครับ
แต่ปีนี้อาจจะหนักกว่าหน่อยที่แมตช์แรกถึงกับแพ้เลย
ก็อาจจะไม่ไม่มีโอกาสที่จะต้องแพ้แล้วก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้แหละครับ
แบ็กซ้ายเป็นจตุรพัฒน์สัตธรรม แบ็กขวาสรายุทธสมพิมพ์
กองกลางตัวตัดเกมเป็นวิสรุตอิ่มอุระและวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
กองกลางตัวรุก สุภโชคสารชาติ สุภชัยใจเด็ด และเจริญศักดิ์วงกร
ส่วนกองหน้าสุพนัทเหมือนตาจะรับหน้าที่
ส่วนทีมชาติสิงคโปร์ขณะนี้เก็บได้หนึ่งคะแนนจากสองนัดแรก
เกมล่าสุดพ่ายแพ้อินโดนีเซีย ศูนย์ต่อสอง จึงจำเป็นต้องเก็บชัยชนะเหนือทีมชาติไทย
เพื่อต่อลมหายใจในการเข้าสู่รอบต่อไปเช่นเดียวกัน
เกมคู่นี้จะแข่งขันเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน